คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งอีกแล้วนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายขับกระบะแล้วก็มากระชากสร้อยคอของคุณยายไป
คุณยายเป็นคนขายหมกปลาในตลาดนะฮะ
คนร้ายกระชากไปแล้วได้สร้อยไปครึ่งเส้น
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทางตำรวจสภเมืองเลยได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้าย
กระชากสร้อยคอทองคำแม่ค้าที่ตลาดบ้านฟากนา
ที่ตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยนะครับ

พบกับคุณยายศรีวันศรีบูรินอายุหกสิบหกปีเป็นแม่ค้าขายหมกปลา
เหลืออยู่ครึ่งเส้นติดมือคุณยายไว้แบบนี้นะครับ
ส่วนอีกครึ่งเส้นคนร้ายกระชากแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
คุณยายศรีวัลเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่ยายเองกำลังขายหมกปลา

มีชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีรูปร่างอ้วนสูงใหญ่

จอดอยู่ห่างจากร้านไปสักยี่สิบเมตร
จากนั้นคนดังกล่าวเดินลงมาถามว่ามีหมกปลาไหม
ยายก็คิดว่าเป็นลูกค้านะยายก็ตอบไปมี
แต่คนนั้นไม่ซื้อฮะแล้วก็เดินไปที่รถกระบะ
สักพักเดินกลับมาบอกอ้าวเอาหมกปลาก่อนที่จะอาศัยจังหวะ
ที่คุณยายเผลอเนี่ยคุณทั้งล้มโต๊ะที่วางหมกปลาของคุณยายนะ
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำที่คุณยายสวมใส่อยู่
แต่คุณยายก็เอามือฉุดกระชากกับคนร้ายไว้

คุณยายได้คืนมาครึ่งหนึ่งคนร้ายได้ไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ครับ คว้าเข้ามาเราก็ชะล่าใจว่ามันคว้ามาไกลแท้คว่ำลงเนี่ยคว่ำลงคว้า โต๊ะคว่ำหมดเลยเนี่ย แล้ววันนี้มันก็ดึงไปยายก็คว้ามือมันไว้ โต๊ะโต๊ะคว่ำลงเลย ครับผมแล้วไงต่อครับ ดึงฉุดกระชากกัน กระชากกันกระชากสร้อยน่ะคอยายก็ไปกับมัน
นี่แหละฮะชาวบ้านชาวช่องก็เป็นห่วงคุณยายเหมือนกันนะ
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะ
ตำรวจจะเร่งหากล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ